ร้านที่ผมจะแนะนำไปเนี่ยนะครับบอกเลยว่า
พุงกาง แถมสบายกระเป๋าด้วยเพราะเป็นร้านข้าวแกง สิบ บาทเท่านั้นนะครับ พุงกาง
อยู่ที่จังหวัดอ่างทองครับ

ตามป้ายเลยข้าวแกงสิบบาท

บังชีสเป็นยังไงล่ะครับ
ตั้งอยู่ริมถนนสายโพพระยาท่าเรือตำบลยี่ล้นอำเภอวิเศษชัยชาญ
จังหวัดอ่างทองครับเมนูข้าวราดแกง
เขาบอกว่าเริ่มต้นเนี่ยนะครับหนึ่งอย่างสิบบาทสองอย่างยี่สิบบาท
แล้วถ้าอยากทานข้าวเยอะแล้วก็ราดแกงเยอะด้วย
ก็จะคิดราคาสามสิบบาทคือถ้าพิเศษเต็มที่สามสิบบาทนะครับ
แล้วใครอยากจะท็อปปิ้งขอแบบวางข้างบนจานข้าวให้มันแบบดูน่าทานกว่านี้
ก็มีไข่ดาวกับไข่ต้มบริการให้ด้วยคิดอีกฟองละห้าบาทเท่านั้น
แล้วถ้าใครอยากจะเอาไปทานที่บ้านใส่ถุงไปแล้วก็ขายในราคาถุงละสามสิบบาทครับ

ผู้สื่อข่าวก็ไปถามเจ้าของร้านเลยก็คือบังชีสนี่แหละ
แล้วก็มีอาหารมากมายหลายเมนูให้ลูกค้าเลือกตามใจชอบนะครับ
ที่เขาบอกว่าทานกันเยอะเลยนะ
ติดอกติดใจมากก็คือข้าวหมกไก่นะ
สูตรเด็ดของที่นี่อร่อยจริง
ซุปเนื้อและอาหารตามสั่งที่น่าสนใจอีกด้วยนะครับ
ไปกันได้นะครับร้านนี้ไปเนี่ยโอ้โหเชื่อเลย
อิ่มพุง กาง สบาย กระเป๋าตังค์ด้วยนะเพราะ ราคาไม่แพงนะครับแล้วก็ร้านนี้นะครับอิ่ม ท้องสบายกระเป๋าอืม
เปิดนะตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าไปจนถึงหกโมงเย็น
โอ้โหเปิดยาวมาก ยาวเลยเช้ายันเย็นเลยคุณผู้ชมครับ
ไปกันได้หมายเลขโทรศัพท์ก็ขึ้นให้แล้วด้วยนะ ติดต่อกันไปเลยนะคะ
ไม่ถูกก็โทรไปสอบถามหน่อยละกันที่จังหวัดอ่างทอง
คือถ้าเกิดว่าเราอยากทานสองอย่างก็แค่ยี่สิบบาทเหรอ